ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคุณผู้ ชมคะรถพ่วงไงรถใหญ่ครับ
ก็ขับขับมาเอาเห็นข้างหน้าเขาจอดติดไฟแดง
พ่วงเองพยายามเบรกเบรกเบรกไม่อยู่ค่ะ

โอ้โหเนี่ย เสยท้ายเขาให้ฮะคุณผู้ชม
ดูจังหวะนี้ลูกศรสีแดงที่เราชี้ให้ดูนะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยมาแบบนี้เลยกวาดไปโอ้โหหมดเลยจริงนะคะ

ใช่เหตุการณ์นี้เนี่ยสี่คันรวดนะคะที่โดนชน

นี่เขาเบรกไม่อยู่แล้วเห็นไหมรถคันก่อนหน้า

นี่คือสามแยกวัดสิงห์ค่ะที่ปฐุมธานีเสนาตำบลสามโคก

เนี่ยรถทั้งห้าคันได้รับความเสียหาย
เห็นจากมุมกล้องวงจรปิดนี้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูใกล้ใกล้นี่มีอะไรบ้าง
แรกเนี่ยเป็นกระบะตู้ทึบ แล้วคันที่สองเนี่ยก็เป็นซีวิกสีดำคันที่สามเป็นนิสสันฟรอนเทียสีน้ำตาล ส่วนคันที่สี่อันนี้ดูหนักเลยนะ เพราะว่าอยู่ข้างใต้สุดเลยอะ

อันนี้ไล่ค่อยไล่มานะคุณผู้ชม

คันเนี่ยคันวีออสเนี่ยโอ้โหมุดอยู่ข้างใต้เลย
แล้วสุดท้ายใช่ค่ะ

ฮีโน่คันนี้ค่ะที่พุ่งมาชนพุ่งมากวาด
ตอนที่รถคันอื่นเขาติดไฟแดงกัน
โอ้โห วีออสยับไปหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
คนขับคนขับรถพ่วงที่เบรกแตกเนี่ยคือ
เฉลิมสามแก้วแจ่มอายุห้าสิบสองปีค่ะ
บอกว่าผมขับรถพ่วงไปถมดินที่ลำลูกกา
แล้วก็ขับรถกลับมาตามเส้นทางตรงนี้จะไปเสนาที่อายุทยา

เหยียบเบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่จริงไปพุ่งชนรถแบบนี้
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ต้องประสานสิเอารถยกมาย้ายรถทั้งหมดออกเลย
เพื่อเปิดช่องทางจราจรเดี๋ยวคุณผู้ชมเวลาที่จะเคลื่อนย้าย
นี่รถยกมาแล้วเห็นไหมต้องเอาทีละคันทีละคันทีละคันนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีทุกฝ่ายไปตกลงไปเคลียร์กันที่โรงพักต่อไป
โอ้ยรถพ่วงคันนี้ก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
โอ้โหพังยับเยินกันไปหมดแล้วนะคนแถวนั้นตกตกใจเลยนะ
เขาติดไฟแดงกันอยู่ดีๆอยู่รถพ่วงเนี่ยเอาไม่อยู่เบรกไม่อยู่นะครับคุณผู้ชมฮะมี